แก๊งของเพื่อนคุณแตงโมนิดานะคะเขาได้มีการไลฟ์ขายเสื้อผ้าของคุณแตงโมที่เก็บไว้อยู่ที่บ้านโดยเป็นการไลฟ์ผ่านเพจของคุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโมค่ะซึ่งมีคนเข้ามาดูเป็นหมื่นเลยนะคุณผู้ชมนะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคุณแอนนาเนี่ยได้ขออนุญาตคุณแม่พนิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีความเห็นที่ตรงกันว่าแตง
แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ปล่อยเอาไว้ก็จะเก่าเปล่าๆเลยตัดสินใจว่าจะส่งต่อให้กับคนที่ได้ใช้ค่ะ และเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆคุณแอนนามีการไลฟ์ขายเสื้อผ้าของคุณแตงโม มีทั้งเสื้อผ้าที่เป็นชุดเดรสสวยๆนะ รวมไป ถึงของแบรนด์เนมก็มีด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็มีทั้งการตั้งราคาอืม ค่ะ ค่ะ แล้วให้เข้ามา ซี เอฟ รวมไปถึงการประมูลด้วย ด้านคุณแม่ลูกดิวอริสราค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้ร่วมทำบุญด้วยเหมือน อืม

เข้าไปคอมเมนต์ไป ซี เอฟ กันเยอะเลยนะ คะก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญกัน ใช่ค่ะอืมตอนคุณแตงโมมีชีวิตเธอก็มักจะนำเสื้อผ้าของใช้ของตัวเองเนี่ยมาตั้งขายมือ สองเป็นประจำอ่ ยู่แล้วด้วยนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะคะ ใช อืมค่ะ ค่ะ